ถามคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้ชายที่โปรไฟล์แบบว่า

ก็อาจจะหลงเชื่อและหลงชอบแต่ยุคนี้น้องมิ้น

ใช่ไหมเพราะว่าในโลกออนไลน์อะไรมันก็สร้าง

นี่มีใครเคยเจอไหมคะผู้ชายโปรไฟล์แบบนี้
ชื่อทอนหรือชื่อมีนหรือชื่อมิน
เพราะว่าวันนี้ผู้ชายคนนี้เพิ่งจะโดนตำรวจรวบไปเลยค่ะ
เพราะว่าบอกโปรไฟล์เป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็ชวนหญิงสาวไปเดท แล้วขอยืมเงินเขาค่ะอืม
ล่าสุด ร้อยแปดสิบ บาทก็เอานะร้อยแปดสิบ ไหนบอกรวยไง
บาทก็เอาค่ะไปดูนาทีรวบตัวกันหน่อย
เราต้องแยกนี่แหละ ตำรวจหยุดหยุดนั่งลง นอนนั่งนั่ง วางของลงที่พื้นเอาเอาแขนมาแขนมา หลอกผู้
มากี่คนละ ไม่มีครับ ครับผมครับ มั่นใจครับ สาบานนะ มั่นใจนะ
ว่าจะไม่มีคนมาแจ้งความเราเพิ่ม

พูดเองนะ โอเค ครับผม
ขออนุญาตเอ็นดูบทสนทนาได้ไหมคะ
หลอกผู้หญิงมากี่นี่ไม่ได้เป็นพ่อของผู้เสียหายหรือยังไงหรือเปล่า

ไม่มีครับ สาบานนะ พูดเองนะ
มั่นใจนะว่าจะไม่มีคนมาแจ้งความเพิ่มอะ
อันนี้เป็นผลงานของตำรวจสืบนครบานนะคะ

เขาจะใช้ชื่อในวงการของเขา

ทอนบ้างชื่อมีนบ้างชื่อมินบ้างนะคะ

นี่ไปจับที่ซอยรังสิตสิบเจ็ดแยกสิบย่านจตุจักรค่ะ
จับตามหมายจับข้อหาปลอมเอกสารราชการ

เป็นจังหวะที่คนร้ายกำลังหลอกเหยื่อจะเอารถไปจำนำด้วย

นิตยสารดังน่ะ ดังทั่วโลกเลยนะ
ภาพโปรไฟล์ต่างก็คือถ่ายรูปกับรถหรู

ประเด็นคือไม่ใช่รถตัวเอง
ถ่ายรูปกับรถหรูไม่ซ้ำเลย

นาฬิกาก็ไม่รู้ยืมใครมาอีกเหมือนกันนะคะ
แล้วก็จะมีสาวในโซเชียลมาติดพันเยอะ
เวลานัดเดทครั้งแรกพาเข้าวัดทำบุญจ้

ดูเป็นสายบุญดูเป็นคนใจบุญ

แล้วรถคันนี้ไม่ขับเหรอคะ แล้วเติมน้ำมันร้อย

เนี่ยค่ะคือเขาบอกว่า

ความเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
ตอนแรกตอนที่ถูกจับบอกไม่มีบอกไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
ถูกสอบเค้นไปยอมรับสารภาพ
ผมจบมหกชีวิตค่อนข้างลำบาก

ผมจบมหกชีวิตยากลำบาก
พ่อแม่แยกทางตั้งแต่ผมอายุสี่ขวบ

ตำรวจถามว่าเคยยืมมากสุดเท่าไหร่

ส่วนคดีอื่นที่มีก็เป็นคดีกับการซื้อขายรถ

สารภาพหมดเปลือกแล้วก็บอกด้วยว่าอ๋อ

เอาจริงไม่มีอะไรที่เป็นทรัพย์สินของผมเลย

อย่ามองคนที่ภายนอก โลกโซเชียล ครับ

เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง
บางคนก็ไม่ได้ใช้รูปของตัวเอง
ครับ เราขอให้เจอกันครั้งสุดท้าย

นะ สัญญาได้ไหม ครับ

ต่อจากนี้ผมจะ ไม่ทำอะไรที่ไม่ดีอีกแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ตำรวจคุยกับผู้ต้องหาเหมือนพ่อสอนลูกเหมือนกันนะคะ

เอออะ ฟังหมายเขาหน่อยดีไหมคะ
คือในมินคนนี้เนี่ยมีหมายจับค้างเก่าสองหมาย
คือหมายจับสารอาญาเจ็ดมกราคมปีนี้นี่แหละ
ข้อหารักทรัพย์ในพื้นที่สนมีนบุรี
หมายจับสารจังหวัดเชียงราย ยี่สิบสี่ มกราคม
ข้อหาปลอมเอกสารราชการหรือใช้เอกสารราชการปลอม
แล้วก็ความผิดตามพรบคอมนะคะพื้นที่สภเมืองเชียงราย
มีที่เป็นคดีแล้วแปดคดีค่ะ
และอีกไม่ต่ำกว่าห้าคดีที่ผู้เสียหายไม่ได้แจ้งความนะคะ
กรกฎาคมห้าแปดลักทรัพย์เวลากลางคืนสนดุสิตสามสิบเอ็ด
มีนาคมห้าเก้าลักทรัพย์เวลากลางคืนสพอำภาวาสมุทรสงคราม
กรกฎาคม ห้าเก้า ช่อกงสนมีนบุรี
เมษายนหกศูนย์ช่อกงสพอุตรดิษฐ์
มีนาคมหกสี่ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมสพเมืองเชียงราย
พฤศจิกายนหกสี่ช่อกงพรบคอมสนสายไหม
ธันวาคมหกสี่ลักทรัพย์พื้นที่สนมีนบุรี
เมษายนหกห้าช่อกงสนลุมพินี

โอ้โหแล้วบอกตัวเองไม่ได้ตั้งใจหลงผิดชีวิตลำบาก

โอ้โหคุณหลงผิดมาเป็นสิบปีเลย